นักศึกษาไม่ใช่นักศึกษาขออภัย

เอาผ้าห่มให้กับชายใบ้เร่ร่อนเหมือนกันนะคะ

เด็กสาววัยสิบหกปีที่กำลังมอบผ้าห่มแล้วก็เสื้อกันหนาว

คราวนี้เกิดขึ้นในจังหวัดขอนแก่นค่ะ
หลายคนเห็นภาพนี้เขาก็แชร์ต่อกันเป็นจำนวนมาก

วันนี้ไปเซเว่นแถวบึง
ลุงคนนี้แกน่าสงสารมากเลย
เราก็เลยซื้อขนมปังกับน้ำไปให้ แกบอกว่าแกหนาว เราก็เลยเอาผ้าห่มกับเสื้อผ้าที่ไม่ใช้ไปให้
ให้แก ลุงแกมองไม่ค่อยเห็น ขาก็ไม่ค่อยดี พักอยู่ที่วัดธาตุแถวแถวโรงเรียนสวนสนุกนะ ถ้าใครใจบุญเอาของไปให้แกเลยนะ แกบอกว่าแก
มื้อกินมื้อค่ะน่าสงสารมาก

เราก็แค่เด็กอายุสิบหกช่วยได้เท่านี้
ต้องบอกว่าสิ่งที่น้องทำไม่ได้แค่เท่านี้นะ
สิ่งที่น้องทำเป็นตัวอย่างให้กับหลายคน

คือบางคนไม่แน่ใจไงว่าเอ๊ะทำแล้วดีหรือเปล่า
บางคนมองว่าทำแล้วเดี๋ยวเขาจะรู้สึกไม่ดีค่ะ

จริงแล้วการแบ่งปันกันให้ถือเป็นเรื่องดี

ก็มีการแชร์ต่อกันเป็นจำนวนมากค่ะ
ทีนี้ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราเห็นภาพนี้
ก็เลยรีบติดต่อพูดคุยกับน้องคนนี้

น้องคนนี้นะคะชื่อว่านางสาวกฎชวันความมั่นอายุ สิบหก ปีค่ะ
น้องบอกว่าเหตุการณ์ในภาพ
เกิดขึ้นวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์เวลาประมาณสักสามทุ่ม

แล้วก็เจอคุณลุงเร่ร่อนคนนี้นั่งอยู่หน้าร้าน
ใกล้กับวัดท่าพระอารามหลวงที่จังหวัดขอนแก่น
เธอก็เลยซื้อของกินมาให้คุณลุง
แล้วคุณลุงก็ถามนะคะว่าลุงมีเสื้อตัวเดียว
หนูพอจะมีเสื้อหรือผ้าห่มบ้างไหมลุงหนาว
ซึ่งน้องคนนี้เขาก็เห็นว่าลุงเนี่ยมองไม่ค่อยเห็น

มีเสื้อผ้าที่ไม่ใช้บ้างหรือเปล่าอยากที่จะเอาไปให้คุณลุง

แล้วน้องก็กลับมาที่หน้าร้านสะดวกซื้อนี่อีกครั้ง
แล้วก็เอาเสื้อผ้าเอาผ้าห่มให้คุณลุง
เท่านั้นไม่พอนะไปส่งคุณลุงที่วัดท่าพระอารามหลวงด้วย
เพราะว่าลุงบอกว่าลุงอาศัยอยู่ในวัดนี้แหละเป็นประจำ
สุดท้ายนี้นะคะน้องกฎชวันบอกด้วยว่า
การที่น้องนำภาพมาแชร์ในโลกโซเชียลเนี่ยน้องไม่ได้อยากดังนะ
แต่ว่าน้องเห็นแล้วน้องเห็นใจคุณลุง
อยากให้คนรู้เรื่องของคุณลุงเยอะ
เพื่อที่จะได้มีหลายคนมาช่วยเหลือคุณลุง
คนที่มีกำลังทรัพย์มีทรัพยากร
ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตามที่มากพอ
เพราะน้องบอกว่าหนูก็เป็นแค่เด็กคนนึง

อยากให้พี่คนที่ช่วยเหลือได้เยอะกว่านี้
เข้าไปช่วยเหลือคุณลุงด้วย
น่าชื่นชมจริงๆนะ อืม ใช่ค่ะดีค่ะ
ไม่ใช่อยากดังหรอกแต่ว่าโพสต์เรื่องดีเป็นสิ่งดีนะคะ

ถ้าคุณผู้ชมมีเรื่องราวดีแบบนี้

แล้วก็จะมีช่วงแบบนี้แหละสายตรวจโซเทียล